ขนมนางเล็ดเป็นขนมพื้นบ้านที่พบได้ในหลายๆพื้นที่ของบ้านเรา เป็นขนมของกินเล่น จัดเป็นขนมที่มีวิธีการทำไม่ยุ่งยากซับซ้อน
โดยขนมนางเล็ดเป็นขนมที่แปรรูปมาจากข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วมาตากแดดให้แห้งนำมาทอดแล้วมีการนำมาปรุงเพิ่มรสชาติให้กับขนมนางเล็ดด้วยการโรยน้ำตาลอ้อยบนหน้าขนมเพื่อเพิ่มความหอมและความหวานให้กับรสชาติของขนม
อีกทั้งนางเล็ดยังจัดเป็นขนมอีกรูปแบบหนึ่งของการถนอมอาหารที่สามารถจัดเก็บไว้กินได้